อีกเรื่องหนึ่งมีคลิปมาฝากคุณผู้ชม

สุภาพสตรีคุณไปเข้าห้องน้ำสาธารณะต้องระวังให้ดี
ก็หนุ่มคนหนึ่งแต่งตัวดีเลยครับ

แล้วก็เอามือถือแอบถ่ายผู้หญิงเข้าห้องน้ำ

สิฮะไปชมภาพเลยครับ

ผู้หญิงเขากำลังเข้าไปแล้วอ่า
และผู้ชายคนนี้จากภาพก็แต่งตัวดีเหมือน
เออแล้วตัวเองก็เดินออกมาจากห้องน้ำชายใช่ไหมนั่นน่ะ
อ่าแล้วก็วนเข้าไปในห้องน้ำหญิงฮะดูสิ
แล้วก็ไปก้มถ่ายด้านล่างใต้ห้องน้ำที่มันเป็นรอย

คือด้วยความที่กล้องวงจรปิดเขาจับได้พอดีคุณผู้ชม

ย้อนกลับไปฮะนี่
ตอนนี้ตอนแรกเขาเดินมาเข้าห้องน้ำของเขา

นี่ผู้หญิงคนนี้ เขามารอนะคุณรอผู้หญิงเข้าห้องน้ำ

เขาแค่เข้าไปแป๊บนึงแล้วก็วนออกมาครับ

รูปร่างค่อนข้างจะสูงโปรกแต่งตัวดีทีเดียวครับ
เดินเข้าห้องน้ำชายแต่ว่าไม่ได้เข้าไปทำธุระนะครับ

สายตาเขาน่าจะไปเห็นผู้หญิงคนนี้พอดี

แต่แทนที่ผู้ชายคนนี้จะเข้าไปทำธุระส่วนตัวของเขาเอง
แต่กลับเดินออกมาจากห้องน้ำชาย

ผู้หญิงคนนี้ก็เข้าไปทำธุระในห้องน้ำหญิงพอดีครับ
ชายคนนี้จึงเดินออกมาด้วยท่า

พร้อมกับหยิบมือถือขึ้นไปแอบถ่ายเลย
ผ่านช่องประตูด้านล่างนะฮะแล้ว

หนีไปซึ่งกล้องวงจร

ก็มีการเอาไปโพสต์เผยแพร่ในเฟซ
บุ๊คลายหนึ่งเนี่ยก็โพสต์ไปเตือนภัยสุ
ภาพสตรีระวังเมื่อไปใช้
การห้องน้ำสาธารณะด้วยนะฮะ

ตลาดหรูย่านหัวหมากเขาใช้

ของนางสาวทิติวรดาสิง
โตนะฮะเจ้าหน้าที่ของตลาดเนี่ย

ครั้งนะครับที่ผ่านมาตลาดเนี่ย

กล้องวงจรปิดอยู่แล้วโดยเฉพาะบริเวณ

เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมานะฮะและ

คอยสังเกตการณ์อยู่รอบตลาดยกเว้น
ห้องน้ำส่วนผู้ก่อเหตุพบว่าเป็น
ลูกค้าเขาไปกับแฟนนะแฟน
ผู้หญิงเขาเดินซื้อของอยู่แล้วเขา
ไปเข้าห้องน้ำคือแฟนเขาเนี่ยไปนั่ง
ทานอาหารที่ร้านอาหารในนั้นด้วยกันค่ะแล้ว

นะครับแล้วก็ไม่ทราบว่าไปก่อเหตุมาตอนไหน
ทำอะไรเพื่ออะไร คือไปกับแฟนด้วยนะ
ถูกต้องพอก่อเหตุแล้วไม่ได้แฟนพาแฟน
ออกไปเลยนะฮะซึ่งจากนี้ไปก็